คุณผู้ชมฮะมีเหตุที่ชนบุรีนะฮะแหม
แสบทำทีตีสนิทหนุ่มต่างชาติ
หนุ่มต่างชาติเขาหลงเชื่อใจพาขึ้นห้อง
แล้วสาวคนนั้นทำยังไงรู้ไหมคุณ อะไรคะ?

ปรากฏสาวเอาไปเลย
ราคาเป็นแสนนะนาฬิกานี้นะครับ
นี่ฮะชาวต่างชาติเขาออกมาร้องเรียนและแจ้งความนะฮะ
ชาวต่างชาติคนนี้ชื่อว่านายบราวสตีเว่นมาร์ค

พร้อมด้วยเพื่อนคนไทยคอยเป็นล่ามแปลให้

เดินทางมายังหน่วยสอบสวนย่อยโค้งดงตานที่สพเมืองพัทยานะครับ
โดยคุณบราวน์ต้องการจะแจ้งความบอกว่า
คนร้ายนะเป็นหญิงไทยนะมาก่อเหตุลักนาฬิกาข้อมือยี่ห้อโรเล็กซ์มูลค่า
นี่ไม่ใช่แค่แสนธรรมดานะ
แสนไปปลายนู่นเกือบล้านบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านจอมเทียนนะฮะโอ้โหเพราะว่าเป็น
ถูกโฉลกนะจึงติดต่อและพูดคุยกับผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยเรื่อยมา กระทั่งเมื่อช่วงค่ำของวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็ เที่ยงคืนแล้วได้พาเธอเนี่ยมาที่ห้องพักพอ
เข้าห้องปุ๊บนะก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเขาก็จะขออาบน้ำอาบท่าให้มันสบายใจก่อนนะ ให้ร่างกาย มันสะอาดสะอ้านก่อนไม่ทันเอะใจฮะก็ไว้ใจละคุณถอดทรัพย์สินมีค่าวางไว้บนโต๊ะ อื ม

ไปก็คือสาวไทยรายนี้แน่นอนนะครับเพราะมีคนเดียวที่อยู่ในห้องนะครับ
ทีนี้เขาวิ่งออกไปตามนอกห้องเลยไม่เจอฮะ
ทีนี้เห็นหลังไวก็ต้องเรียกว่าเจอสินะ
เจอแต่เห็นหลังไวนะฮะแต่วิ่งไม่ทันนะฮะ
เพราะผู้หญิงคนนั้นวิ่งหนีไปเลยนะครับ
ก็เลยเอาเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าให้เพื่อนคนไทยฟัง

ฟังเสียงเพื่อนคนไทยที่แปลภาษาของคุณบราวน์ให้ฟังหน่อยนะครับ
หลังไวๆผู้หญิงกระโดดออกนอกหน้าต่างไปนะนะ นะครับตำรวจจะลงพื้นที่คอนโดที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็ต้องไล่กล้องวงจรปิดภายในคอนโดด้วยแล้วก็ภายนอกด้วยนะครับเพื่อหาเส้นทางแล้วก็ต้องแจ้งตำหนิรูปพรรณของหญิง ค่ะ
รายนี้กระจายไปทั่วเลยนะ ฮะเพื่อให้ใครที่พบเจอเนี่ยก็แจ้งเบาะแสให้ตำรวจหน่อยแล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับเพราะว่า ค่ะ